ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะช่วงเช้าวันนี้เนี่ย
ตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิง
บาดเจ็บสาหัสอยู่ริมถนนซึ่งเป็นเส้นทางมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองฉะเชิงเศร้านะคะ
คนถูกยิงเนี่ยเขาเรียกกันว่าเจ๊ง้อเขาเรียกว่าเงาะโสธร
อายุสี่สิบแปดค่ะคือเจ๊ง้อเนี่ยขี่รถ จักรยานยนต์อยู่ญาติมาแล้วนะครับ
อยู่ดีมีรถเก๋งขับตามมาประกบแล้วยิงใส่เจ๊ง้อสามนัด
นอนอาการสาหัสอยู่เนี่ยเขากำลังปั๊มหัวใจกันนะคะ
พยายามจะกู้ชีพขึ้นมาให้ได้แต่สุดท้ายเจ๊ง้อเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวลองไปดูจังหวะวินาทีชีวิตตรงนี้นิดนึงค่ะ
อันนี้แผลโดนยิงตรงไหนอะ ไหล่เหรอ อ๋อหัวใจเลยเหรอ
เนี่ยค่ะคนใกล้ชิดก็มาดูศพแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยสาหัสก็พยายามจะปั๊มหัวใจกันแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยแต่สุดท้ายเจ๊ง้อเสียชีวิตค่ะ
เจ๊ง้อก็คือนางสายใจฤทธเนียมอายุสี่สิบแปดเขาเรียกกันว่าเงาะโสธร
ที่เรียกแบบนี้ก็เพราะว่าเจ๊ง้อเป็นแม่ค้าขายของ
จัดหาละครนางรำอยู่ในวัดโสธรค่ะ
แล้วก็ตามรายงานข่าวเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าเจ๊ง้อปล่อยเงินกู้
ก็เลยคาดว่าสาเหตุที่มีคนร้ายขับรถเก๋งมาประกบรถจักรยานยนต์ของเจ๊ง้อ
แล้วยิงใส่สามนัดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการปล่อยเงินกู้หรือเปล่า
แต่ทางคนใกล้ชิดของเจ๊ง้อบอกว่าไม่ใช่หรอกมันน่าจะตรงกันข้ามกันมากกว่านะ
เจ๊ง้อไม่ได้ปล่อยเงินกู้แต่เจ๊ง้อเป็นคนไปกู้เงินคนอื่น
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะไหนยังไงค่ะ
ตามคำให้การของพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะเขาบอกว่าเจ๊ง้อกำลังขี่รถจักรยานยนต์อยู่แบบนี้ค่ะ
ก็คือเป็นถนนที่มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองฉะเชิงเศร้าแล้วอยู่ดีดีมีรถเก๋งมาคันนึงค่ะ
ครับ เป็นรถเก๋งสีน้ำเงินคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าจำรุ่นจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้นะคะ
ประกบแบบนี้อ่าแล้วคนที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยลดกระจกรถลงครับ
แล้วคนเห็นเหตุการณ์บอกได้ยินเสียงปืนสามนัดออกมาจากรถเก๋งสีน้ำเงินคันนี้ค่ะ

ยิงใส่เจ๊ง้อแบบนี้เลยแล้วเจ๊ง้อก็รถล้มกระเด็นไปบนทางเท้า อืมเนี่ยค่ะ ยิงได้ อ๋อ เป็นรถเป็นรถเก๋ง เขา
เปิดกระจกหรือไงครับ กระจกฝั่งนี้ครับเพราะฝั่งนู้นปิด เราได้ยินเสียงประมาณกี่นัดอะที่เราได้ยินสามนัด
อย่างนี้มันมีคำถามแน่นอนว่าโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น

ใช่พอยิงเสร็จเนี่ยคือยิงจนมั่นใจว่าเจ๊ง้อตาย

สามนัดนะฮะว่ากันว่าเอาเป็นในทุนเงินกู้เนี่ยใช่ไหม
จะมาล้างหนี้หรือว่ามาอะไรกันหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกความจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นลูกหนี้นะ
วันนี้คุณลำดวนคล้ายชาวนาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ถนนตรงนี้ครับก็ยังมีรอยเลือดอยู่เต็มฟุตบาทเลยนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างบ้านของเจ๊ง้อแค่ห้าร้อยเมตรนะฮะ

ไปที่บ้านของเจ๊เงาะนะครับพบว่าก็เป็นทาวน์ฮาวส์เก่านะครับ
ก็มีญาติอยู่ที่บ้านนะญาติบอกว่าตอนนี้
ศพของเจ๊ง้อยังอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ

ซึ่งญาติก็ชี้แจงผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติบอกว่าจริงแล้วเจ๊ง้อไม่ได้เป็นคนปล่อยเงินกู้นอกระบบนะ
แต่เจ๊ง้อเนี่ยคือคนไปกู้เงินมา
เพราะเป็นคนยากจนคงไม่มีเงินไปให้ใครกู้
ลำพังจะมีเงินหาเลี้ยงครอบครัวยังลำบาก
ชีวิตเจ๊ง้อลำบากนะแต่ก็เป็นคนร่าเริง
ที่ผ่านมาคนก็เลยไม่รู้ว่าความจริงแล้วชีวิตลำบากมีปัญหานะแต่ก็ไม่เคยไปสร้างปัญหา
เรื่องไม่สบายใจให้กับใคร ญาติบอกว่าเจ๊เงาะต้องเลี้ยงลูกสามคนแล้วเลี้ยงลูกอย่างดีด้วย
ลูกคนโตคนกลางเรียนจบมีครอบครัวแล้วคนเล็กยังเรียนอยู่มัธยม
เงาะก็ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลครอบครัว
สาเหตุที่คนร้ายมาก่อเหตุอย่างอุกอาจแบบนี้
คาดว่าน่าจะมาจากการทวงหนี้เพราะว่าเจ๊ง้อไปหยิบยืมเงินมาหลายคน
รวมทั้งกู้เงินนอกระบบมาด้วยนี่ฮะ คุณลำดวนก็เลยไปที่ตลาดนะครับตลาดตรงข้ามวัดโสธรนะฮะ
ที่มีการวางขายไข่ต้มดอกไม้เวลาคนไปทำบุญไปทำบุญไปแก้บนก็มาซื้อกันแถวนี้นะครับ
ไปเจอพ่อค้าขายดอกไม้คนหนึ่งนะครับชื่อว่านายสมพร บริบูรณางกูล
เป็นญาติกับเจ๊ง้อด้วย นายสมพรบอกว่าเจ๊ง้อเป็นคนน่าสงสารนะฮะ
ไม่มีอาชีพที่แน่นอนแล้วแต่ว่าใครจะจ้างให้ไปทำอะไร
เงาะไม่เคยเกี่ยงขอให้เป็นงานบริสุทธิ์เท่านั้นเจ๊ง้อทำหมด
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแม่ค้าแถวนี้จ้างให้เจ๊ง้อมาช่วยเรียกลูกค้าให้
รวมทั้งจัดหานางรำไปแก้บนให้กับคนที่ต้องการแก้บนที่วัด
นายสมพรบอกว่าเคยเห็นเจ้าหนี้บุกมาทวงเงินเจ๊ง้อที่ตลาดมาแล้วนะ
แต่ว่าเจ๊ง้อก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังก็ไม่กล้าถามเหมือนกัน
เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าตามเหตุการณ์ล่าสุด ที่เจ๊ง้อถูกยิงตายเนี่ย
มีรถเก๋งสีน้ำเงินขับตามประกบ นายสมพรบอกว่าเคยเห็นรถเก๋งสีน้ำเงินขับรถ เฉี่ยวเจ๊เงาะมาแล้ว
เจ๊ง้อเนี่ยเคยถูกรถเก๋งสีน้ำเงินขับเฉียวมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่เอะใจอะไร
แต่พอไอ้รถเก๋งสีน้ำเงินขับรถตามแล้วประกบยิงใส่เจ๊ง้อจนตายเนี่ยโอ้โหทีนี้ ย้อนคิดถึงวันนั้นเลย
ว่ามันอาจจะเป็นคันเดียวกันหรือเปล่าเป็นเจ้าหนี้หรือเปล่า ไอ้ครั้งนั้นที่เฉียวอาจจะมาขู่ ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยถึงขั้นยิงกันเอาตายเลย
หมุนหลายที่อะครับแบบว่า หยิบตรงนู้นมาไม่พอตรงนี้ก็เอาตรงนี้ไปให้ตรงนู้นอะไรแบบเนี้ย
หมุนแบบว่าไหนก็ค่าบ้านด้วยไหนค่าลูกหลานก็มาอยู่ที่บ้านด้วย
เหมือนกับแกตอนแกรุ่นแกหาอยู่คนเดียวไง
พอเริ่มโตขึ้นมาลูกเขาก็พอทำงานได้อะไรได้ก็ช่วยกันทำงาน
ไม่มีครับคนแถวนี้เขารู้ดีว่าเขาเป็นยังไงยิ้มนะวันวันหนึ่งก็หาแต่เรื่องขำมาให้คุยกัน ทั่วไปเนี่ยครับ
ไม่ค่อยมีเรื่องกับใครหรอกผมยังว่าอย่างมายิง มันไร้สาระมันไม่น่าจะเป็นพี่ผมด้วยครับ
ใช่ครับไม่ค่อยมีปัญหาไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
คดีนี้อยู่ในท้องที่สพเมืองนะ

ที่ฉะเชิงเซานะครับตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับกำลังไล่ตรวจสอบอยู่ว่าคนร้ายหลบหนีไปทางไหนและเป็นใครนะฮะ